ส่วนคดีหวย๓๐ล้านลอตเตอรี่๓๐ล้าน
วันนี้อ้าวไม่เห็นอยู่หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐแล้ว

เข้าไปสอดอยู่ในหน้าในหน้าสิบสี่ของหนังสือพิมพ์
พาดหัวเล็กบอกจ่อเอาผิดผู้การจังหวัดสัปดาห์หน้า
ส่วนความคืบหน้าในการที่จะ จะออกหมายจับใครเพิ่มอีก
มีความคืบหน้ามานะ โดยพลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ออกมาเปิดเผยนะครับว่า
คดีลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านจะเร่งทำสำนวนให้เสร็จภายในสัปดาห์นี้
และตอนนี้การแบ่งผู้ต้องหาในคดีแบ่งออกเป็นสามกลุ่ม
คือกลุ่มที่อยู่ในสถานที่เกิดเหตุมีสามคน
มีการดำเนินคดีไปแล้วสองคนคือนายปรีชาไคร่ครวน
และนางสาวรัตนาพรสุภาทิพย์หรือว่าเจ๊บ้าบิน
อ้าวและอีกคนจะเป็นใครล่ะ อยู่ในที่เกิดเหตุด้วยนะฮะ
ต้องเดากันเอาเองนะครับ ส่วนกลุ่มที่เตรียมออกหมายจับ
คือกลุ่มที่มีความเกี่ยวข้องกับสถานที่เกิดเหตุและกลุ่มกองเชียร์
เอาแล้วกลุ่ม อาทิ กองเชียร์ด้วยนะฮะ

ผมไม่บอกชื่อแต่พลตำรวจโทษธิติราชบอกแบบนี้
อาทิผู้อ้างจะขอแบ่งซื้อลอตเตอรี่และอ้างว่าเห็นลอตเตอรี่ในกระเป๋าของนายปรีชา

รวมถึงคนที่ออกมาให้สัมภาษณ์ในทิศทางต่าง
ทำให้สังคมเกิดความสับสน

ก็ต้องดูกันไปว่าเป็นใครบ้างนะครับ
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าต้องคัดแยกว่าใครเข้าข่ายให้การเท็จ
หรือเข้าข่ายผิดกฎหมายอื่นนะครับ
ส่วนทางด้านของพลตำรวจตรีชาญวิมลศรี
รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
บอกว่าความคืบหน้าในการดำเนินคดี
กับพลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี

ตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐาน
ของพนักงานสอบสวนของกองปราบ

ก่อนจะนำเรื่องเสนอปปช.
ดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปนะครับ
นี่ก็เป็นเรื่องราวที่เราต้องติดตามความคืบหน้านะครับ
ความคืบหน้าไม่มากนักแต่ต้องรอดูคือสัปดาห์หน้า
น่าจะมีการจับกลุ่มเพิ่ม
แล้วก็เรื่องของโทษของผู้การจังหวัดด้วยนะครับ